ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่สระบุรีหน่อย
เรื่องของน้องผู้หญิงที่อยู่ชั้นม๒
ที่ทางเพื่อนหรือว่าคุณครูอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ยไปช่วยหน่อย
เพราะว่าน้องเนี่ยมีอาการเหมือนกับถูกผีเข้าค่ะนะฮะ
แล้วคลิปเหตุการณ์ที่เพื่อนก็ส่งไปให้หมอปลาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องสอนดนตรีไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องกาแฟอายุสิบสี่ปีอยู่มสองนะฮะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี
ห้องสอนดนตรีไทยตรงนี้เนี่ยไม่ใช่จุดที่น้องถูกผีเข้านะ
แต่เวลาน้องเกิดอาการแบบนี้เนี่ยคุณครูกับเพื่อนต้องพามาที่นี่
เพื่อมาจุดทูบสวดมนต์มาไหว้ขอเข้ามา
เพราะว่าที่หิ้งพระในห้องเนี่ยมีเสียงพ่อแก่อยู่ด้วย ค่ะ
แล้วเวลาพามาที่น้องที่นี่น้องเขาจะดีขึ้นไงก็จะพามาที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ก็ขอความช่วยเหลือไปยังเพจหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะครับ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปตามเรื่องนี้นะครับ
เพราะวันนี้หมอปลาเนี่ยจะไปช่วยน้อง
น้องกาแฟที่มีอาการเหมือนกับถูกผีเข้าครูกับเพื่อนบอกว่าเวลาเกิดอาการปุ๊บ
ต้องพามาจุดทูบไหว้พระไหว้เสียรพ่อแก่ที่ห้องดนตรีไทยของโรงเรียน
แล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณสัมภเวสีต่างแล้วกาแฟเขาจะสงบลง

กาแฟบอกว่าอาการแบบนี้เกิดขึ้นกับเธอตั้งแต่เมื่อตอนเรียนมหนึ่งนะ
ตอนนี้อยู่มสองนะครับ
ก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้เนี่ยเคยเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีขาว
ดูเหมือนกับคนโบราณนั่นแหละมาปรากฏตัวให้น้องเห็น
หลังจากเห็นในวันนั้นที่เห็นครั้งแรกเนี่ยน้องกาแฟบอกว่า
มีอาการไปเลยคือเดี๋ยวนั่งเหม่อน้ำตาไหลตัวเกร็ง
แล้วทุกอย่างมันจะมืดสนิทไม่รู้สึกตัวเลย
รู้สึกตัวอีกทีก็คือจำอะไรไม่ได้ ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยคนจะบอกว่าเธอเหมือนกับถูกผีเข้า ค่ะ
หนูเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวผมยาวค่ะ
ผู้หญิงใส่ชุดสีขาวผมยาว

ลักษณะเป็นเหมือนคนสมัยเราหรือเป็นคนสมัยก่อนอะไรยังไง

เขามาพูดหรือว่ามาอะไรกับเราก่อนไหม
เขามายืนเฉยค่ะแล้ว เหมือนกับเขาทำให้หนูร้องไห้แล้วก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ
คิดว่าสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้น่าจะมาจากอะไรเพราะอะไร
หนูว่าน่าจะมาจากเพราะโรงเรียนค่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งโรงเรียนก็ไม่มีศาลภูมิ อืม
ก็โรงเรียนเมื่อก่อนจะทำบุญทุกๆปีแต่หลังๆมาก็ไม่ทำค่ะ

โรงเรียนน้องอยู่ที่สระบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษี ไปที่วัดหนองตาบุญ
แล้วก็โรงเรียนที่อยู่ในบ้านหนองตะบุญนะครับที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี นี่
คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาก็ไปด้วยนะครับ
คือน้องกาแฟเนี่ยจะมีอาการผิดปกติเหมือนกับมีวิญญาณเข้าสิงร่างเนี่ย
ทุกครั้งเวลาเดินเข้ามาที่วัดกับโรงเรียน

หมอปลาก็คุยกับน้องกาแฟเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็สอบถามความเป็นไปต่างนี่
ทดลองจับมือลองสัมผัสดูว่า
หมอปลาจะสัมผัสถึงสิ่งเล่นลับหรือว่าวิญญาณอะไรหรือไม่

น้องกาแฟมีอาการหายใจหอบที

หนูเห็นเขาไหม เขาอยู่ตรงไหน เห็นเขาไหม เขาอยู่ตรงไหนคะ?
ไม่กดไม่กด

เขาเขามาเป็นยังไงลูกเขามาบอกว่าอะไรไหม

เขายืนจ้องเหรอ นี่ฮะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นน้องบอกน้องเหมือนกับเห็นผีเห็นวิญญาณ ค่ะ
จังหวะมองหน้าไปทางแถวที่คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลายืนอยู่
หมอปลาบอกนี่เมียหมอปลา ไม่ใช่ผี

อันนี้เตือนกันด้วยความหวังดี
น้องมีอาการแต่หมอปลามีอาการอะไรไหมล่ะ

แต่อันนี้คือน้องมีอาการก่อนพอจับมือกับหมอปลา
น้องบอกเห็นผู้หญิงโบราณใส่ชุดขาวมายืนอีก
มายืนนิ่งจนกลัวแล้วชี้ไปทางเนี่ยฮะคุณฟ้าภรรยาหมอปลา
หมอปลาบอกนี่เมียหมอไม่ใช่ไม่ใช่ผีนี่ฮะ
แล้วอยู่ครับน้องกาแฟก็เป็นลมหมดสติไปเลย
นี่ นักคงนักข่าวต้องช่วยกันประคองช่วยกันอุ้มไปที่ศาลาวัดก่อนนะครับ
นี่นะฮะ ต้องมาช่วยกันก่อน
นี่คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็ไปช่วยด้วย
แล้วน้องกาแฟเริ่มร้องไห้แล้วร้องไห้ฟูมฟายหนักขึ้น
จนแม่ต้องเข้ามาดูแม่ต้องเข้ามาช่วยอีกแรงนึง
แม่บอกว่าแม่ก็เพิ่งเห็นอาการของลูกสาวแบบจริงแบบครั้งแรกนะ
เพราะส่วนมากเขาจะเป็นที่โรงเรียนกับที่วัดโรงเรียนอยู่ใกล้วัด
นี่นักข่าวก็ถามว่าผีที่มาเข้าสิงนี่ คือผู้หญิงที่ตามหลอกหลอนแล้วน้องบอกน้องเจอใช่ไหมเนี่ย

ฮะ ตอนแรกเนี่ยหมอปลาก็มองว่าอาจจะต้องไปดูที่ต้นตอ คือ ห้องดนตรีไทยว่า ระเบียบของทางโรงเรียนนะครับ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไป ทำพิธีที่ห้องดนตรีไทยก็ได้นะครับ หายใจ เข้าก่อนแล้วปึ๊บ เป็นอะไรอยากได้อะไรเนี่ย ฮะพูดก่อนพูดก่อน หนูไม่
ไม่เคยเห็นเลย ก็เนี่ยพี่ ออกตรงมัน ตกใจไหมพอมาเจอ
หนูก็สั่นใช่เพราะว่าเนี่ย
เป็นอย่างเงี้แล้วที่ทุกครั้งที่วันนั้นที่เจอคือเขาจะกรี๊ดเขาจริงอย่างเงี้ยเขา

แล้วเพื่อนเขาบอกว่าเวลาน้องกาแฟเป็นแบบนี้ที่โรงเรียนเนี่ย

ไปไหว้พระที่หิ้งพระไปไหว้เสียรพ่อแก่

หมอปลากับคุณแม่ ก็เลยตัดสิน ใจ เพียงแต่
ถามทางโรงเรียนว่าจะขอพาไปห้องดนตรีไทยได้ไหม
พอมัน เข้าไปห้อง ดนตรีเนี่ย มันกท่านผ อโรงเรียนท่านก็อนุญาตนะฮะ
ก็เป็นห่วงลูกศิษย์เผื่ออาการจะดีขึ้น
ทำไมถึงถึงเข้าไปด้านในไม่ได้

แต่วันนี้ก็น่าจะเป็นลูกกระซีดนะลูกกระซีดบางคน

จะทำให้โรงเรียนเนี่ยเขาเสียชื่อเสียง
แต่ความจริงเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงแม้แต่น้อยเลย
เพียงแต่เด็กก็บอกว่าทุกครั้งถ้าผีเข้าเนี่ย
พอมันเข้าไปห้องดนตรีเนี่ยมันก็จะหาย
แสดงว่าโรงเรียนมันต้องมีสิ่งที่ดี ไอ้
เรื่องโกงกินอาหารกลางวันเด็ก
เรื่องรองผอดูแชทไอ้เรื่องครูโรงเรียน
แบบนั้นละเสียชื่อเสียงนะครูคนนั้น
ว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันงั้นก็เอาน้องกาแฟเนี่ย
มากที่สุดอะนะเพราะว่าไปที่ห้องดนตรีไทยที่เคยทำพิธี
แล้วก็จุดทูปไห้แล้วจะดีขึ้นไม่ได้

เพื่อนของน้องที่มาด้วยบอกว่า
นี่เป็นอาการที่หนักที่สุดของกาแฟเท่าที่เคยเจอเลยนะ
ไม่เคยเจออาการหนักเหมือนวันนี้เหมือนที่วันนี้หมอปลามาเลย
แล้วเวลาที่มีเหตุการณ์แบบนี้คนที่จะมาช่วยน้องกาแฟ
ให้อาการสงบลงจะเป็นคุณครูภัยศาล
คุณครูภัยศาลเป็นครูเกษียณนะฮะอายุหกสิบ

คุณครูเกษียณแล้วแต่ว่ายังมาช่วยสอนดนตรีไทยให้กับเด็ก
จะคอยจุดทูปไหว้พระแล้วน้องกาแฟจะสงบลง
อันนี้คือหนักกว่าทุกครั้งเลยใช่ไหมคะน้องอันนี้คือหนักกว่าทุกครั้งเลยใช่ไหม ใช่ค่ะหนักกว่าทุก สมมติถ้าเกิดวันนี้เอาเข้าห้องมนตรีได้ก็
น่าจะ หน่อยนึงได้ไหมเอ่ย ชาวบ้านออกหน่อยไหมครับ นานไหม
หนึ่งได้เลยค่ะ
ถ้าพาเข้าห้องดนตรีแล้วนานไหม
ทองที่เตรียมของมาขอขมา
ต่างที่เข้าสิงน้องกาแฟ แต่หมอปลาบอกไม่ต้องใช้หรอก เชื่อ
ว่ายังไงก็ช่วยไม่ได้ คือหมอปลาเวลาแกไปดูที่บ้านไหนเนี่ย ค่ะ
จะไม่ให้ใครเนี่ยไปเส้นไหว้วิญญาณ พูดผีบอกว่ายิ่งทำให้วิญญาณ
พูดผีเนี่ยอยู่ เพราะรู้ว่ามีของเส้นไหว้ นี่นะฮะหมอปลาเลยบอก
เดี๋ยวทำน้ำมนต์ให้นะเอาสายสินมาพันรอบศีรษะน้องกาแฟสวด
คาถาทำน้ำมนต์เพื่อไล่วิญญาณ แล้วให้ดื่มน้ำมนต์ นี่ตอนทำพิธีเนี่ยทำ
มนต์นี่น้องก็ร้องไห้หนักขึ้นนะฮะดิ้นแรงด้วยจนต้องช่วย

ขาวคนนั้นอีกแล้ว น้องเปียกน้องเปียก

เสร็จแล้วน้องกาแฟกับคุณพ่อคุณแม่ก็มาขอบคุณหมอปลาที่มาช่วยเหลือ
คงไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกแล้ว เป็นแบบนี้มาสองปี แม่มาเรียกลองลองแม่มาเรียกหน่อย

ขอบคุณหมอปลาที่มาช่วยหนูค่ะ

ตอนนี้หนูดีขึ้นแล้วค่ะ อ๋อ

ตอนแรกแอบไม่สบายใจว่าลูกเหมือนเรียกร้องความสนใจไหม

ดีใจด้วยที่ลูกหาสักทีนึง ค่ะ ได้กลับมาทำมาหากินได้เนาะ

ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาช่วยวันนี้
ถึงมันจะมีอุปสรรคหลายอย่างเลย

แต่หลังจากนี้ไปประมาณสี่ห้าวันนะครับ

จะปวดร้าวตามข้อตามกระดูก
จะปวดร้าวเลยเหมือนไปทำอะไรมาหนักเลยอะ

แนะนำว่าไปกินยาพาราแก้ไข้ไว้เลย

ถ้าหายก็ดีนะคะก็ดีใจด้วย

แต่ว่านอกจากจะสบายใจ

ผมว่าเดี๋ยวว่างเนี่ยนะ

ใช่ ใช่ไหมตรวจสุขภาพร่างกาย

จะได้ช่วยกันถูกทางไปต่อด้วยใช่ไหมเอาเป็นว่าตรงนี้ก็สบายใจไปแล้ว นะคะ
หมอปลาเขาก็ให้อะไรไว้ให้น้องกาแฟไว้บอกเอาไว้ยึดเหนียวจิตใจ
แต่ไม่ได้บอกว่าอะไรเขาก็มอบให้น้องกาแฟเอาไว้
ก็ถ้าหายดีแล้วก็ดีใจด้วย
ปราบได้ทุกอย่างหมอก็หมอปลา หมอปลาเก่งนะ
เหลือแต่เมียเหลือแต่เมียอย่างเดียวปราบไม่ได้